แต่ว่าเรื่องนี้ฉันก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อลูกคู่หนึ่ง
น่ารักมากคุณผู้ชมบอกเลยนะถ้าใครดูแล้วอดอมยิ้มไม่ได้จริงค่ะ

เป็นวิธีการกล่อมลูกนอนเหรอครับ

เขาเลยมีคำพูดเอาไว้อย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อ

ไม่ว่าลูกคุณจะเป็นลูกสาวหรือลูกชาย
ลูกคุณจะต้องเล่นกำลังภายในได้

ไหมเฮ้ยเฮ้ยเออเออไม่ไหวแล้วพอ แอบหลับ เออ เป็นยังไง น่าจะยกรางวัลนักแสดงดีเด่นทุกสาขาให้กับหนูน้อยคนนี้นะ

สุดยอดสมบทบาทสุดเลย
มีตาเหลือกด้วย ตาหลัง โอ้ใช่
แบบ อะไรอย่างนี้นะคะ
ลองไปเล่นกันดูก็ได้นะคะที่บ้านนะคะคุณผู้ชม
สงวนลิขสิทธิ์นะคะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า
บ้านแต่ละบ้านเขาจะมีวิธีการเล่นกันแบบ

ถ้าเป็นคุณพ่อก็จะเล่นอะไรแบบนี้
กำลังภายในขับรถแข่งหรือว่าอะไรอย่างนี้
คุณแม่ก็จะพยายามจะเล่นอะไรแบบลูกฉันเป็นลูกสาว
อยากให้เล่นอะไรให้มันน่ารักหน่อยถ้าเป็นลูกสาวใช่ไหม